ช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า กันก่อนนะครับ
แน่นอนว่ามาตรการหนึ่งที่ออกมาเป็นมาตรการหลักของรัฐบาลเนี่ย
ก็คือการช่วยเหลือในรูปแบบของเงินเยียวยานะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับที่กระทรวงการคลัง
เปิดให้ผู้ที่ต้องการขอทบทวนสิทธิ์
ไม่ว่าจะไม่ผ่านเกณฑ์นะครับหรือว่ามีปัญหาทางเทคนิคต่าง
มายื่นนะครับมาเขียนคำร้องใช้สถานที่ที่กรมประชาสมพันธ์
ซอยอารีสัมพันธ์นะฮะตรงนี้นะครับวันนี้ก็จะเห็นว่า
ผู้ที่เดินทางมาเนี่ยอาจจะดูบางตากว่าวันก่อนหน้านี้
ใช่ค่ะนะฮะแต่ว่าหลายคนก็ยังมีปัญหาอยู่นะครับ
ถ้ามาไม่ทันวันนี้เนี่ยเขายังมีเวลานะครับเดี๋ยวท่านรอฟังรายละเอียดนะครับ
บรรยากาศตั้งแต่เช้าวันนี้ผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท
ในโครงการเราไม่ทิ้งกันเนี่ยนะฮะก็มาต่อแถวกัน
ยื่นเรื่องกับเจ้าหน้าที่นะครับที่กรมประชาสมพันธ์นะฮะ
หลายคนเจอปัญหาลักษณะทางเชิงเทคนิคก็มีนะครับ
อย่างเช่นข้อมูลไม่ถูกต้องก็เลยลงไม่สำเร็จไม่ได้ลงนะฮะแล้วก็ลงไม่ทันเนี่ยฮะ
อย่างนายสมโพธิเปรียงกระโทษ เป็นผู้ที่มีอาชีพขายผลไม้
บอกว่าลงไปแล้วระบบแจ้งว่าเลขบัตรประชาชนไม่ถูกต้อง
ปัญหานี้หลายคนเจอนะคะ คุณผู้ชมที่ดูเราผ่านทาง เฟซบุ๊ก ก็ส่งข้อความมาถามว่าเจอปัญหาเดียวกันนี้เลย ใช่
ถูกต้องฮะแล้วพี่สมโพธิเนี่ยมากกว่านั้นคุณเขียนมาสอน
เพราะระบบบอกว่าเป็นชาวต่างชาติอันนี้เขาคนไทย
ก็เลยต้องมายื่นขอทบทวนสิทธิ์นะฮะเพราะว่าเขาก็หวังว่าจะได้รับเงินห้าพันบาทเหมือนกับคนอื่นบ้าง
บาทสามเดือนจะได้เอาไปใช้สำหรับการดำรงชีวิตในช่วงเวลานี้
มีอีกคนนึงนะครับนางสาวสมบุญแสงอาทิตย์ นี่มีอาชีพขายหมูปิ้งนะวันนี้ต้องอุ้มลูกวัยสองเดือนมาด้วย
เพราะว่าไม่มีคนดูแลค่ะเนี่ยฮะเราก็ได้เจอเข้าไปถามนะครับเกี่ยวกับเรื่องการมาขอทบทวนสิทธิ์นะครับ
เธอบอกว่า ลงทะเบียนตั้งแต่ยี่สิบแปดมีนาคมนะฮะแต่ระบบแจ้งว่าเลขบัตรประชาชนไม่ถูกต้องไม่พบข้อมูลลงทะเบียน
คือพูดไปเล่าไปเนี่ย ไม่ทันเท่าไหร่อะเนี่ยฮะ ร้องไห้น้ำตาไหล ด้วยความอึดอัดอัดอั้นตันใจนะครับเธอบอกว่าวันนี้มายื่นเพราะหวังจะได้เงินเยียวยาเอามาแบ่งเบาภาระครอบครัวที่ตอนนี้ลำบากมากสามีของเธอเนี่ยปกติเป็นเสาหลักของครอบครัวตค่ะ อืมอนนี้ต้องถูกให้ออกจากงาน นะฮะ ส่วน เธอเนี่ยก็รับจ้างทั่วไป ค่ะ
รายได้วันละสามร้อยบาทนะดูแลครอบครัวสำหรับสามีนะรับจ้างทั่วไปก็ออกจากงานก็ต้องไปหารับจ้างทั่วไปได้วันละสามร้อยนะมาดูครอบครัว ส่วนตัวเธอเดิมขายหมูปิ้งเป็นรายได้แต่ตอนนี้ต้องหยุดขายเพราะเรื่องของพิษโควิด สิบเก้า แล้วก็ต้องมาดูแลลูกด้วย
รายได้เขาก็ไม่ได้เยอะวันละแค่สามร้อยเอง ตอนนี้ก็ช่วยประหยัด ลูก
ลูกด้วยเพราะว่า ก็พยายามจะแบบ ไม่ค่อยใช้แพมเพิร์ตอะไรอย่างเงี้ย
จะนุ่งกางเกงให้ จะนุ่งกางเกงให้เขา
ก็ประหยัดแพมเพิร์ตด้วยอะไรด้วย นี่ฮะเพิ่งสองเดือนเองฮะ
ลูกเล็กมากค่ะ ใช่ดูสิเห็นไหม
วันนี้คุณแม่มายื่นขอทบทวนสิทธิ์ก็ต้องพาลูกมาด้วย
เพราะพ่อต้องไปทำงานรับจ้าง ใช่ก็ไม่มีใครดูลูกอะนะ
อย่างนายสมนึกลิมโพธิรัฐนะฮะอายุหกสิบสามปีแล้ว
มีอาชีพรับจ้างทั่วไปเนี่ยอันนี้เขาเขียนป้ายมาด้วย
ค่ะนะคล้องคอมาเลยนะครับเขียนป้ายมานะครับ
คือลักษณะต่อว่าต่อขานอะไรบางสิ่งบางอย่าง
เกี่ยวกับความอัดอั้นตันใจที่เจออยู่นะครับ
นายสมนึกบอกว่าลูกชายเนี่ยลงทะเบียนให้เขานะแต่ไม่ได้เงิน
ไม่แน่ใจว่ามีสิทธิ์ได้รับเงินหรือไม่
วันนี้เดินทางมาที่กรมประชาสมพันธ์นะ
คือแขวนป้ายมาไม่ได้อยากดังอะไรแต่ต้องการระบายความอัดอั้นตันใจ
มีผู้หญิงอีกคนนึงนะฮะมาร้องเรียนเรื่องบ้านที่ถูกไล่ที่
คือเรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับเงินเยียวยา
แต่เจ้าหน้าที่เขาก็รับเรื่องไว้ให้กันแล้วกัน
เพราะว่าไหนก็เดินทางมาแล้ว
เอาเป็นว่าเรื่องของการมายื่นเรื่องร้องเรียน
ทบทวนสิทธิ์ต่างเกี่ยวกับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทเนี่ยนะครับ
ที่กรมประชาสมพันธ์ซอยอารีสัมพันธ์เนี่ย
นางทัศนีผลชานิโกรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์
บอกว่าการตั้งโต๊ะรับเรื่องวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ

แต่มาขอใช้ที่ในพื้นที่กรมประชาสัมพันธ์
เพราะว่าสถานที่เนี่ยจะได้ไม่แออัดมาก
ผู้ที่ยื่นขอทบทวนสิทธิ์จะทราบผลสิบเจ็ดพฤษภาคม
ผู้ที่มายื่นเอาไว้นะครับท่านรอฟังนะครับ
แต่หลังจากนี้นะฮะแม้ว่าวันนี้จะเป็นการให้มายื่นเรื่องร้องเรียนวันสุดท้าย
ท่านยังสามารถเข้าไปแก้ไขในระบบออนไลน์
เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันได้
ถึงเที่ยงคืนของวันที่สิบพฤษภาคม
จากนั้นวันที่สิบสองถึงสิบห้าพฤษภาคม

สำหรับผู้ที่ไม่ได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาททุกสาขาอาชีพ อื
เดี๋ยวจะให้มายื่นคำร้องได้อีกครั้งหนึ่ง
ไม่ใช่การทบทวนสิทธิ์นะไม่ใช่การยื่นอุทธรณ์

ส่วนสัปดาห์หน้าเราไม่เรียกว่าทบทวนสิทธิ์
กระทรวงการคลังเปิดโอกาสให้ท่านมาร้องเรียน
รับเรื่องราวร้องเรียนทุกเรื่องเกี่ยวกับการเยียวยา
คือที่ไม่เกี่ยวกับระบบที่ท่านจะมาทบทวน
ก็มาได้สัปดาห์หน้าอีกสี่วันคือ สิบสอง จนถึง สิบห้า
เพราะฉะนั้นทวนอีกรอบนะครับท่านผู้ชมครับ
ท่านที่ต้องการจะขอให้เขาทบทวนสิทธิ์ให้กับท่าน
เรื่องเงินเยียวยาห้าพันบาทเราไม่ทิ้งกัน
ตอนนี้ต้องเข้าไปในระบบออนไลน์แล้ว

ซึ่งจะได้ถึงเที่ยงคืนของวันที่สิบพฤษภาคม
ทีนี้ วันจันทร์หน้าเนี่ยสิบเอ็ดพฤษภาคมเนี่ย
เป็นวันหยุดรัชการวันพืชมงคล
เพราะฉะนั้นทางกระทรวงการคลังเขาจะตั้งโต๊ะอีกครั้ง
พฤษภาคมนะฮะอังคารพุธพฤหัสหน้า
เพื่อให้มายื่นทุกเรื่องราวเกี่ยวกับปัญหาเรื่องการ
ของเงินเยียวยาหรือว่าความเดือดร้อนอะไรต่างนานา

กระทรวงการคลังหรือรัฐบาลจะพิจารณาอย่างไร

ส่วนวันนี้นะครับทางนายธนกรวังบุญคงชนะ
เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
ก็มาช่วยดูแลความเรียบร้อยนะครับ

ก็ให้มาอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนผู้เดือดร้อนด้วย
ตอนนี้มีผู้ที่ผ่านเกณฑ์
ได้รับเงินเยียวยาไปทั้งหมดแล้ว สิบสามล้านสี่แสนคน
จ่ายเงินเยียวยาไปเรียบร้อยแล้วสิบเอ็ดล้านคน
ภายในสัปดาห์หน้าน่าจะจ่ายให้ได้ครบทั้งหมด
สำหรับเงินเยียวยาสำหรับผู้ที่เข้าโครงการ

ทีนี้ค่ะภาพรวมของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ล่าสุดเนี่ยนะคะ
มีผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มอีกแปดราย
สิ่งสำคัญตอนนี้ก็คือกำลังอยู่ระหว่างการพิจารณาว่า

มาตรการบางอย่างตั้งแต่สามพฤษภาคม
สถานการณ์เป็นยังไงบ้างนับจากนี้เป็นต้นไป
เพราะเตรียมที่จะมีการผ่อนปลนเพิ่มเติมนะคะ
เป็นการผ่อนปลนระยะสองวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมนี้
ตอนนี้ประเมินกันอยู่นะคะถ้าเราร่วมมือกันดี
ตัวเลขผู้ป่วยรายใหม่ไม่เพิ่มขึ้นมาก
ก็จะมีการผ่อนปลนในระดับต่อไปนะคะ
แพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือสบค.
แถลงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ
ว่ามีผู้ป่วยรายใหม่แปดราย
เป็นกลุ่มที่พบจากการค้นหาเชิงรุก
ในอำเภอบรรนังสตาจังหวัดยาลาสามราย

มีประวัติสัมผัสผู้ป่วยยืนยันจากมาเลเซีย
กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่รับเชื้อเป็นทอดที่สามนะคะ
ส่วนอีกกลุ่มพบจากศูนย์กักตัวผู้ต้องกักตัว
ของทางสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
ที่อำเภอสะดาวจังหวัดสงขลาห้าราย
เป็นคนต่างด้าวเป็นผู้หญิงค่ะ

อายุ สิบเก้าถึงสามสิบ ปี
มีผู้ป่วยที่รักษาหายเพิ่มขึ้น สิบสอง ราย
ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มค่ะ
ทำให้ผู้ป่วยสะสมทั้งหมดล่าสุด
เป็นตัวเลขกลมเลยนะคะ สามพัน รายนะคะ
รักษาหายจนกลับบ้านได้แล้ว สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ ราย
ยังต้องรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลเพียงหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดราย
มีผู้เสียชีวิตสะสมห้าสิบห้าศพค่ะ

ว่าจะมีการผ่อนปลนกิจการ
กิจกรรมบางอย่างเพิ่มเติมเป็นการผ่อนปลนระยะสอง
โดยพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีออกมาให้สัมภาษณ์นะคะ
บอกว่าหลังจากนี้เตรียมสรุปแบบอย่างที่ผู้ประกอบการ
ปฏิบัติตามมาตรฐานของสาธารณสุข
เพื่อให้ทุกคนช่วยกันทำช่วยกันทำแบบนี้ต่อ
มันจะได้ปลอดภัยจะได้เกิดความมั่นใจ
อยากจะให้ทุกคนอดทนเพราะว่าสถานการณ์การระบาด
ไม่รู้ว่าจะอีกนานแค่ไหน
ที่สำคัญก็คือต้องทำให้ประเทศไทยปลอดภัย

จะมีการเปิดกิจกรรมและกิจการอื่นเพิ่มเติม
ในวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมนี้ค่ะ
จากภายนอกก็ระวังอีกด้านหนึ่งก็สองทางด้วยกันนั่นแหละจ้ะนะก็คิด

เปิดอย่างอื่นเพิ่มเติมนะก็ขอให้

จะผ่อนปลนหรือไม่ผ่อนปลนก็อยู่ที่พวกเราทุกคนร่วมมือกันแล้วค่ะ
นักข่าวก็ถามท่านนายกตอนที่กำลังจะเดินไปหลังให้สัมภาษณ์บอกวันที่สิบเจ็ดนี้น่าจะเริ่มผ่อนปลนระยะสองได้ใช่ไหม
ท่านนายกบอกว่าก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะก็กะว่าจะเป็นอย่างนั้น
ใช่ถ้าเป็นอย่างนั้นได้ถ้าผ่อนปลนได้เพิ่มเติมก็จะถือว่าพี่น้องประชาชนสามารถออกมาใช้ชีวิตได้มากยิ่งขึ้นทำงานได้มีรายได้มากขึ้นนะคะ

แต่พอเข้าไปในตัวรถไฟมันไม่ค่อยเว้นกันสักเท่าไหร่เลย

ตอนยืนรอเว้นเห็นไหมคะแต่พอเข้าไปบางทีมันคนเยอะ
ไม่ได้จัดระเบียบไง เนี่ยค่ะท่านปลัดกระทรวงคมนาคมบอกว่ามีประชาชนร้องเรียนไปนะคะ ครับ
สามารถบรรจุผู้โดยสารได้ประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย คนต่อขบวน
ทำให้การบรรจุผู้โดยสารเนี่ยค่ะลดลงหนึ่งในสี่เหลือแค่สองร้อยห้าสิบคนต่อขบวน
ถึงแม้ว่าจะปรับความถี่ของการเดินรถให้แล้วนะคะแต่ก็มีขีดจำกัดว่าขบวนรถไฟฟ้าต้องห่างกันอย่างน้อยสามนาที
อันนี้คือเหตุผลด้านความปลอดภัยดังนั้นก็อยากจะฝากถึงภาคเอกชนนะคะ
เพราะบางบริษัทเริ่มให้ไปทำงานที่บริษัทแล้วไงคะการเดินทางก็เลยคนเยอะ
แล้วก็ขอความร่วมมือบริษัทเอกชนเรื่องของการเหลื่อมเวลาการทำงาน
เข้างานคือเหลื่อมเวลากันเลิกงานเหลื่อมเวลากันเพื่อให้การเดินทางไม่ต้องไปอัดแน่นในช่วงเวลาเดียว
ไม่อย่างนั้นก็คือต่อให้จัดขบวนด้านในเนี่ยสามารถอยู่ห่างกันได้
คนข้างนอกก็รอนานก็มาอยู่กันเยอะอยู่ข้างนอกอยู่ดี ก็ต้องพยายามจัดระบบกัน ใช่ จริง